ขับรถเฟอรารี่พุ่งชนดาบตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐ
ตำรวจสอนอทองหล่อเสียชีวิต
ขณะขี่รถจักรยานยนต์ปฏิบัติหน้าที่

เขตวัฒนากรุงเทพก่อนหลบหนีไป
ทิ้งไว้เพียงคราบน้ำมันบนถนนจากจุดเกิดเหตุ
ไปถึงบ้านพักในซอยสุขุมวิทย์๕๐
แต่ตำรวจระดับสารวัตรสอนอทองหล่อกลับนำพ่อบ้านอยู่วิทยา
ออกมาสมอ้างเป็นคนขับแต่ไม่มีใครเชื่อ
ผลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างแม่ทัพนครบัน
ในขณะนั้นลงพื้นที่กดดัน
จนในที่สุดบอสวรยุทธ์ยอมจำนวนมอบตัวพร้อมให้การภาคเศษ
รับขับรถชนแต่อ้างคนตายขี่รถปาดหน้า
เยียวยาครอบครัวสามล้านบาท
ตำรวจตั้งข้อหาบอสรวมห้าข้อหา

ขับรถประมาททำทรัพย์สินเสียหาย

เห็นว่าเป็นกระบวนการ

สมยอมไม่สุจริต

ตามทฤษฎีสมคบคิด

และพยานหลักฐานที่ปรากฏในสำนวน

ผลสอบชี้เนธผิดวินัยไม่ร้ายแรง
ไม่พบทุจริตแต่เป็นความบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่
เห็นควรตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
สุดท้ายอายการสูงสุดมีความเห็นให้เริ่มสอบสวนคดีตามพยานหลักฐานใหม่
ข้อหาขับรถชนคนตายและเสพโคเคน
หลังพบหลักฐานผลตรวจเลือดพบสารโคเคน
ข้อหานี้อายุความถึงปี สองพันห้าร้อย

ผู้ต้องหาอย่างบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา
ยังหลบหนีไม่ถูกนำตัวเข้าพิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรม
ท้าทายความศักดิ์สิทธิ์กฎหมายไทย